นักแสดงท่านนี้เลยค่ะเป็นดาราดังยุคเก้าศูนย์
ย้อนกลับไป ยี่สิบ ปี คุณผู้ชมรู้จักไหมคะ
นักร้องที่สำคัญเขามีเอกลักษณ์ที่ตรงหัว
คุณผู้ชมคะเมื่อก่อนต้องบอกเลยนะคะเขาเป็นดารา
ท่านหนึ่งชื่อดังนะคะ
แล้วก็ได้ประกาศพักงานไปดูแลครอบครัวนะคะ

ก็คัมแบ็คคืนจออีกครั้งในรอบ สิบห้า ปี
กับละครเรื่องใหม่เคหาดนางคอย

ตื่นเต้นมากที่จะได้กลับมาเล่นละครเรื่องนี้
เพราะมีทั้ง part ผีนะคะแล้วก็ part ดราม่าด้วย
ซึ่งส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นสามีนี่แหละค่ะ
ที่บอกว่าเธอถ้าทุกอย่างว่างแล้วก็มาเล่นละครเถอะ
ยังไงก็ตามแต่นะคะพี่อ้อนก็บอกกับเราด้วยนะคะ
ว่าละครเรื่องนี้จะเป็นละครเรื่องสุดท้ายของพี่แล้ว

พร้อมกันนั้นนะคะก็ยืนยันว่ายังอยู่เมืองไทย
ไม่ได้ไปอยู่เมืองนอกอย่างที่เขาลือกันด้วยนะคะ
ไปฟังเสียงพี่อ้อนเกวลินกันหน่อยค่ะ

ก็จริงแล้วกลับมาครั้งนี้ก็กะว่า

แล้วก็เป็นเรื่องที่พอพี่อ้อนดูบทปุ๊บ

เพราะจริงที่ผ่านมาก็ตั้งใจจะไม่รับละคร
คือทิ้งทวนจริง ๆไม่รับแล้วต่อจากนี้ แฟนพี่อ้อนว่าไงคะกับการกลับคืนสู่วงการ ทิ้งทวนทิ้งทวนใช่ค่ะ จริงๆเขานั่นแหละเป็นคนบอกให้กลับมารับค่ะ มีข่าวว่าพี่อ้อนอยากไปอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย อืมงงเหมือนกันเอามาจากไหนไม่รู้ ไม่ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าเที่ยวเยอะ ใช่คนเข้า
ที่สำคัญสัยกรรมขึ้นเขียงทำนู่นทำนี่ไม่เคยมีเลย

บางคนอาจจะบอกว่าเรื่องนี้จะเป็นความไม่มั่นใจหรือเปล่า
มีคนจ้างให้ไปเย็บหูพี่อ้อนยังไม่เคยทำเลย

สุดท้ายนิดนึงทำยังไงให้สวยแบบนี้คะพี่อ้อน เออจ

คะว่าแบบว่าแหมหน้ามาคู่ขนาดนี้
วิ่งทุกเช้าไม่ค่ะในหมู่บ้าน
ส่วนหน้าตาหน้าใจก็ไม่ได้ใส่ยกง ศัลยกรรม ปกติค่ะไม่มีไม่มีไม่มี

เห็นไหมคะยืนยันนะคะว่าไม่ได้ทำอะไรเลย

แต่ดูสุขภาพดีหุ่นฟิตเฟิร์มมากกว่า
เมื่อกี้กำลังเมาส์มอยกันอยู่ว่าเพลงพี่อ้อนเนี่ย

รักเธอไม่มีวันหยุด
โอ้ จากส่วน